ชัดทันข่าวในวันนี้นะคะมีเรื่องราวพิเศษที่เราจะได้พูดคุยกันกับแขกรับเชิญพิเศษกันด้วยค่ะ
เพื่อเศรษฐกิจและสังคมแล้วก็จะเห็นนะคะว่าภารกิจและโครงการต่างๆนั้นมีมากมายทีเดียว
ล่าสุดค่ะมีการเปิดตัวโครงการส่งเสริมพื้นที่
สำหรับเศรษฐกิจดิจิทัลจังหวัดภูเก็ตค่ะ
เรื่องนี้น่าสนใจและจะเกิดประโยชน์อย่างไรนะคะ
มาพูดคุยกับคุณชัดชัยคุณปิติลักษณ์ค่ะ
รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรม
สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดี ครับ
ค่ะ คุณชัดชัยวันนี้เนี่ยนะคะมาร่วมพูดคุยกัน
ที่มาที่ไปของโครงการนี้จุดเริ่มต้นมาจากอะไรอะคะ
จริงๆเราต้องการที่จะใช้แล้วก็พัฒนาประเทศไทยให้มั

แต่ว่าเราต้องยอมรับก่อนว่าทรัพยากรของเราเนี่ยค่อนข้างมีจำกัด
นะครับไม่ว่าจะเป็นแรงงานหรือเวลา
หรือว่าจำนวนเงินจำนวนโครงการอะไรทั้งหลาย
เพราะฉะนั้น ทางกระทรวงเองเนี่ยเลยมีนโยบายในการที่กำหนดพื้นที่
เป็นพื้นที่ที่จะเรียกว่านำร่องก็ได้นะครับ
เป็นพื้นที่ที่เอาทรัพยากรทุกอย่างเนี่ย
สัมภกำลังนะครับลงไปเพื่อที่จะพัฒนาตรงนี้
ให้มันเกิดขึ้นตามตามวิสัยทัศน์ที่เรามีอยู่นะครับ โอ้แล้ว
แล้วทำไมเราถึงคุยกันกับทีมมีการประชุมการหารือร่วมกัน

ของเราเองเนี่ยถ้าเราบอกว่าพื้นที่ที่เป็นกรุงเทพมหานคร

ว่าที่มันพัฒนาแบบจากโครงการนี้กับไม่พัฒนาจากโครงการนี้

ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีเชียงใหม่ ขอนแก่นนะครับมีภูเก็ต

ก็คือเป็นพื้นที่ที่คนทั้งโลกเนี่ยรู้จักอยู่แล้วนะครับ
สองก็คือภูเก็ตเนี่ยมีมีพื้นที่ที่มีอาณาเขตชัดเจน ค่ะ
ล้อมรอบด้วยน้ำตลอดแล้วก็มีสะพานอยู่สะพานหนึ่งเชื่อมเชื่อมต่อนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ย
พัฒนาแล้วก็มีความมีมีการวัดผลได้อย่างชัดเจน
เรียกว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจน
ใช่ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเรามีเรามีนักท่องเที่ยว
ที่จะเข้ามาเป็นเป็นคนที่ทดสอบระบบ

ก็คืออยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าล้านคน สิบสาม ล้านคนต่อปี
ในจำนวนนี้นะครับสิบล้านคนเนี่ยเป็นคนที่มาจากต่างประเทศ
ค่ะโอ้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจนี้

องค์ประกอบหลักสำคัญมันต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง

มันเป็นความรู้สึกได้หลาย ๆ อย่างนะว่า เมืองนี้มัน ค่ะ
มันพร้อมมันไม่พร้อมในการให้บริการประชาชนอย่างไรก็ตาม
แต่ว่าในทางวิชาการมันมีอยู่หกประเด็น
เศรษฐกิจจะต้องมีความกระฉับกระเฉงว่องไวนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตามตามกระแสของเศรษฐกิจโลกได้ ค่ะ
ซึ่งภูเก็ตมีตรงนี้เต็มที่ นะครับ ค่ะ
เรา เป็นภูเก็ตเนี่ย เรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะนะครับ

แล้วสมมุติถ้าวันหนึ่งการท่องเที่ยวหมดไปเนี่ยภูเก็ตจะอยู่ยังไงนะครับ
ก็เลยต้องบอกว่าถ้างั้นมีต้องมีเศรษฐกิจดิจิทัลขึ้นมา

ช่วยด้วยเพราะว่าการทำเศรษฐกิจดิจิทัล
ที่เป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยกับการท่องเที่ยวเนี่ยมันไปคู่กัน
ค่ะ นะเราไปเที่ยวเสร็จปุ๊บมันก็มีไอเดียใหม่ๆ มีอะไรออกมานะครับค่ะ
การที่เป็นเมืองที่ smart เนี่ยจะต้องไม่ทำลาย สิ่งแวดล้อม สิ่ง
เข้ามาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้
รัฐบาลก็มีบริการต่างๆนำไปสู่ประชาชนได้
เรียกว่าครบทุกมิติที่จะช่วยพัฒนาทำให้ภูเก็ตนี้เป็นเมืองที่มีความทันสมัยจริงนะคะ
การเตรียมการของเราเนี่ย เราร่วมมือกับทางกระทรวงด้วยนะครับ
ในการจัดทำพื้นที่ พื้นที่ที่เป็นสำนักงานนะครับ
ในอนาคตประมาณ สามถึงสี่ ปีข้างหน้าเนี่ยถ้าเอาเทคโนโลยีมาใช้แล้วเนี่ยภูเก็ตจะเป็นยังไงบ้าง นะครับ ค่ะ
คนสามารถที่จะ หาหมอได้สะดวกขึ้น สามารถกดเรียกแพทย์จองนัดจองอะไรได้หมดนะครับ
มีเหตุด่วนเหตุร้ายสามารถกดโทรเรียกทางเจ้าหน้าที่ได้ บริการต่างๆ น้ำไหลไฟสว่างเนี่ย
นั้นจะเป็นพื้นฐานเฉยๆเหมือนเมืองที่มีถนนนะครับ แต่หลังจากนั้นเราต้องการที่เอาเอารถมาวิ่งบนถนน
แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาทำให้เกิดความมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจนะครับ
แล้วทางกระทรวงเองก็เล็งเห็นว่าทางซิป้าเนี่ยครับมีสำนักงานอยู่ที่สาขาภูเก็ตด้วย นะครับ ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดกลางในการเชื่อมต่อกับภาครัฐภาคเอกชนองค์กรสมาคมต่างๆเนี่ย
ต้องเกิดจากภาคประชาสังคมด้วยครับ
จริงแล้วประชาชนในพื้นที่ก็มีส่วนสำคัญด้วยจริง
แล้วก็น่าตื่นเต้นมากที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในภูเก็ตนะคะ
เพราะฉะนั้นอยากจะให้คุณชัดชัยเองพูดให้ฟังหน่อย

คือตอนนี้เรากำลังทำดำเนินการกิจกรรมในบางส่วน

สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ต

สองก็คือไปหาโรงพยาบาลทุกที่นะครับ

เพราะว่าเราสามารถที่จะเอาบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ย
เข้าไปเชื่อมต่อแล้วก็สามารถรู้เลยว่า

ตอนนี้มา pick up ยาที่โรงพยาบาลหนึ่งได้หรือเปล่า
ค่ะ และอันนี้ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนนะครับได้หมดนะครับ

ก็จะเป็นการทำเรื่องขนส่งมวลชน
รถเมย์ สื่อสารมวลชนที่ภูเก็ตกำลังจะเริ่มทำ
หลายๆหลายๆโหมดเนี่ยนะครับ
ก็จะเข้ามาเชื่อมต่อกันตรงนี้ด้วย

จะเรียกร้องขอความช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
สามารถจะกด ในแอปโทรศัพท์มือถือ
เพราะตอนนี้ทุกคนทุกคนมีโทรศัพท์มือถือ

จะเป็นทางปกครองทางตำรวจหรือว่าพยาบาลเนี่ย
สามารถที่จะเข้ามาต่อแล้วก็รู้ location ของเราได้ ค่ะ
เราสามารถที่จะ track ได้นักท่องเที่ยว

เราสามารถ track ได้ว่าคนนี้เนี่ยไปพักโรงแรมนี้
โรงแรมนี้น่าจะเหมาะกับสินค้าและบริการพวกนี้
เพราะฉะนั้นทางจังหวัดภูเก็ตหรือพ่อค้าประชาชนในจังหวัดเองเนี่ย
สามารถ target ได้ว่าถ้าพักโรงแรมตรงนี้นะ

เราสามารถที่จะช่วยบริการให้นำไปสู่กับนักท่องเที่ยว

เพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจได้
อีกอันหนึ่งก็คือ ภูเก็ตเนี่ยมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการลงทุน
นะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนทางด้านดิจิทัลเนี่ยอาจจะต้องใช้ทัศนียภาพ
ใช้หลาย ๆ อย่างที่ภูเก็ตเนี่ยมีมีเอาไว้แล้วนะค
บริษัทต่างชาติมีความสนใจในการที่เข้ามาตั้ง ศูนย์บริการในจังหวัดภูเก็ต

ได้เห็นการพัฒนาในหลายมิติที่ทางคุณชัดชัยบอกเอาไว้เร็วนี้
ใช่ค่ะพูดถึงภูเก็ตแล้วรู้สึกตื่นเต้นอยากไปอยู่ภูเก็ต
แต่ในอนาคตบ้านเราจะมีที่พื้นที่อื่นด้วยไหมคะ?
อย่างที่บอกว่าเป็นภูเก็ตเป็นโครงการนำร่อง
เพราะว่าเราก็ต้องการที่จะไปเรียนรู้ว่ามีปัญหามีอุปสรรคและความท้าทายอะไรบ้าง
ในการที่จะไปทำพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับ

ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าสามารถกระจายได้ทั่วประเทศของเรา
วันนี้ขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูลดีๆจากคุณฉัตรชัยคุณปิติลักษณ์นะคะ
ขอบคุณ มากค่ะ ขอบคุณนะ คะด้วยความ ยินดีครับขอบคุณครับครับ